ท่านผู้ชมครับวันนี้มีข่าวออกมาเมื่อช่วงเย็นเย็นว่า
ว่าตกลงไม่ใช่เฟคนิวนะฮะคือติดโควิดจริงนะครับ
สื่อเกาหลีหลายสำนักวันนี้รายงานข่าวตรงกันนะครับ
เปิดเผยว่าลิซ่าสมาชิกของวงนี่ฮะติดโควิดนะครับ
ก็เป็นการเปิดเผยออกมาเมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะครับบ่ายวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายน
ไม่ได้จัดอยู่ในกลุ่มบุคคลใกล้ชิดกับลิซ่า
ตอนนี้ทั้งหมดได้ไปตรวจหาเชื้อโควิดทันทีนะครับ
แล้วกำลังรอผลการตรวจอยู่นะครับ
ก็สอดคล้องกับสื่อในไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับที่ได้รายงานข่าวนี้นะครับ
ก็ทำให้ทวิตเตอร์นะครับแฮชแท็กนี้ก็ให้กำลังใจกันเยอะแยะนะครับ
นี่ครับหลายคนก็เป็นห่วงกันอยู่นั่นแหละนะฮะ
ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเลยนะครับ
ในไอจีของลิซ่ายังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรออกมานะครับ
ถ้าไปดูในไอจีของน้องลิซ่าเนี่ยล่าสุดโพสต์ไอจีสตอรี่เอาไว้
เมื่อ ยี่สิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมาเป็นภาพที่ถ่ายกับเพื่อน

แล้วก่อนหน้านี้ก็มีรายงานข่าวว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ลิซ่าในลุคใหม่ผมสีชมพูเพิ่งบินไปร่วมงานกับศิลปินระดับโลก
อย่างดีเจสเน็กที่ไนท์คลับชื่อดังย่านลาสเวกัสลอสแองเจลิสของสหรัฐอเมริกา
นี่นะฮะแต่ว่าตอนนี้น้องก็เข้าสู่กระบวนการรักษาเรียบร้อยแล้ว

ท่านผู้ชมครับล่าสุดตอนเย็นวันนี้เนี่ย มีนักข่าวไปเจอนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ไปเป็นประธานงานในพิธีมอบรางวัลแห่งหนึ่ง
ก็เลยได้ถามท่านนายกหน่อยนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ไทยเราเคยมีข่าวว่า
ติดต่อให้น้องลิซ่ามางานเขาดาวน์ปีใหม่
แต่ด้วยเงื่อนไขเรื่องของตารางงานต่างก็เลยไม่ได้มา
นักข่าวก็เลยถามว่าทราบข่าวของน้องลิซ่าติดโควิดหรือยัง
นายกบอกว่าก็ต้องให้กำลังใจทุกคนนั่นแหละที่เป็นคนไทยนะครับ

ให้กำลังใจทำไมให้ไม่ไม่ให้กำลังใจไม่ต้องถามเลย คนไทยทุกคนให้กำลังใจหมดอะ อ่านี่นะฮะ ส่วนสถานการณ์โควิดเดี๋ยวตัวเลขขึ้นให้ดูหน้าจอ

นี้มีมุมจอนะคะตัวเลขผู้ติดเชื้อรวมถึงตัวเลข
ของการฉีดวัคซีนในประเทศไทยด้วยนะคะเดี๋ยวจะ